จะพาคุณผู้ชมไปที่สุโขทัย

เขาบอกว่านับสิ่งนี้บางทีอาจจะได้โชคก็ได้
หายทองคำเยอะแยะเลย
ใครจะนับก็นับเถอะไม่นับด้วยแล้ว
คุณช่วยนับหน่อยสิเยอะจริง

นี่คือหายทองคำของวัดหนองทอง
อยู่ในตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ทีมงานตลอดข่าวของเราเนี่ยเดินทางลงพื้นที่ไปเลยนะ

พระครูประหลัดธนโรธปัญญาวชิโรท่านเจ้าอาวาสวัดหนองทอง
ได้นำหายที่ชาวบ้านผู้มีจิตศรัทธาเอามาบริจาค

หน้าหลวงพ่อเนรมิตแล้วก็พระศิวรี
เป็นการสร้างสีสันให้กับประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาทำบุญ
ในช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วก็ก่อนที่จะเดินทางกลับ
เขาก็ได้เห็นกันชนิดที่แบบเหมือนคุณชนะบอก
ใครจะนับก็นับอะเฮ้ยไม่นับแล้ว
นั่นน่ะ เจไม่ ไหวอะ เยอะ จริง ใช่ค่ะ
ท่านเจ้าอาวาสวัดหนองทองเนี่ยท่านก็บอกว่า
สาเหตุที่นำหายทองมาวางเรียงรายกันแบบนี้
เพราะว่าเอามาตาก

เล่น จะบ้าแล้วเอาไหมาตาก
คือท่านเจ้าอาวาสบอกว่าเป็นกุศโลบาย

เพื่อที่จะให้ประชาชนสังเกตแล้วก็ใช้สมาธิ
บางคนถึงขั้นมีสมาธิจดจ่อด้วยการนับ ว่าหายที่วางเรียงรายอยู่เนี่ยมีทั้งหมดกี่ใบ
บางคนก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไงคะ
จริงแล้วเนี่ยกุศโลบายก็คืออยากให้มีสติ
อยากให้เราทำอะไรช้าลง
อยากให้เราค่อยคิดค่อยมองค่อยพิจารณาพิเคราะห์อะไรต่างเวลาคุณเข้าวัดไป
และสำหรับหายทองที่นำมาวางหน้าหลวงพ่อเนรมิตและพระศิวรีตรงนี้นะ

สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ย ท่านมัวแต่นับแล้วก็ทั้งเบรกเวลานี้ก็ไม่พอ

อยากจะดูว่านับได้เท่ากันหรือเปล่าคุณผู้ชม
ทั้งหมดเนี่ยมีหนึ่งร้อยห้าสิบสามใบแล้วก็มีโอ่งทองอีกสองใบ
มีเป็ดทองอีกสามตัวเป็ดเงินอีกสองตัว
ไหนเป็ดน่ะอยู่ข้างหน้ามันแค่สองสามตัวนะ

เอาอย่างนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้เดินทางกลับ
ยังอยู่สุโขทัยหรือจังหวัดใกล้เคียงนะคะ
ใครอยากจะแวะไปก็เชิญชวนนะไปร่วมทำบุญ
แล้วก็ไปลองนับหายดูซิว่าจะได้
ตามจำนวนที่เราบอกไปหรือเปล่าหรือว่าไม่ต้องนับก็ได้แล้วแต่จะไปถ่ายร่มถ่ายรูปก็ได้
ส่วนเรื่องของมาตรการการป้องกันโควิดสิบเก้าบอกเลยว่า
สบายหายห่วงเพราะทางวัดเขาเข้มงวดมีเจลล้างมือแอลกอฮอล
และทุกคนที่เข้ามาในวัดจะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย
แล้วก็หน้ากากผ้าทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
เราเองก็อย่าลืมต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะเว้นระยะห่างกันนิดนึงค่ะ

นี่ขนาดหายยังตั้งห่างกันตามมาตรการโควิดด้วยนะ